แบบไม่อั้นเลยละกันเพราะว่าอยากให้งานออกมาดีที่สุด
ตอนนี้เนี่ยพร้อมเต็มร้อยเลยเหลือรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ
ส่วนพรีเวดดิ้งสุดวิวที่โอ้โหปล่อยออกมาแล้วแฟนฮือฮาสมฉายาสั้นเสมอหู
ใบเตยบอกเลยว่านี่ซอบนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่
ยังมีอีกเซตที่เตรียมจะปล่อยรับรองว่าเด็ดกว่านี้แน่นอนค่ะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือในเรื่องของเอาจริงๆอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะสำหรับใบ
แต่ว่าเราก็แค่อยากเห็นวันงานประมาณพันคนเนี่ยแขกของพ่อแม่เลย ซึ่งเราก็พยายามที่จะ treat ทุกคนอย่างดีที่สุด คือถ้า take care ไม่ทั่วถึงเนี่ยต้องขออภัยตั้งแต่วันนี้เลยนะคะอันนั้นยัง soft เดี๋ยว
จะมีล็อตที่หนักใช่ใช่ค่ะเราอะเริ่มต้นถ่ายรูปเซ็กซี่ปกแมกกาซีนต่างเนี่ยเป็นพี่จอร์จ
ถ่ายเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันสำคัญของเรา
เราก็อยากให้ช่างภาพที่เรารักมากคนนี้มาถ่ายให้เรา

ว้าวไหมครับ
ใช่ไปเลือกคู่กันก็พี่แมนก็ซื้อให้หนูหนูก็ซื้อให้พี่แมน
อืมเท่ากันไหมครับกระดาษ

มันเป็นเรื่องของเงินที่มันมองผ่านตรงนั้นไปแล้ว
เพราะว่าเราก็พอสุดท้ายแล้วเราอยากให้งานมันดีที่สุด
ขนาดปล่อยภาพพรีเวดดิ้งมายังฮือฮาเลย
ไม่รู้ว่าเซตที่สองรวมไปถึงงานแต่งเนี่ย

ใช่ค่ะนี่เขาไปงานแต่งของน้องแน็ตนัชชาแล้วก็เป๊กรัฐภูมิมา
ถือว่าไปเซิร์ฟนะคะศึกษาดูงานไว้ก่อนนะจ๊ะ